ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะไปดูคลิปคลิปหนึ่ง

สะเทือนใจเลยมันเป็นคลิปของผู้หญิงคนหนึ่ง
น่าจะเป็นประมาณรุ่นแม่รุ่นคุณป้าเนี่ยนะคะ
ก็มานั่งอยู่ริมถนนคือสภาพสะบักสะบอม

คือลักษณะแล้วเนี่ยมันต้องถูกทำร้ายมา

ทีนี้พอกู้ภัยเห็นเหตุการณ์เข้าไปถามไถ่
ว่าเกิดอะไรขึ้นโดนใครทำร้ายมา
ปรากฏว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ตอบกลับมาเนี่ย
คือคนฟังแล้วก็ต้องอึ้งอะ
มันคือความเป็นแม่จริงที่พูดทุกอย่าง
เพื่อปกป้องลูกตัวเอง

ใช่ไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
ว่าคุณป้าคนนี้เขาพูดอะไรบ้างค่ะ

ยายขออย่าเอาตำรวจไปยุ่งกับเขาเลย
อืมนี่คือหัวอกคนเป็นแม่จริงจริงค่ะ
คือไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าจะโดนลูกทำร้ายร่างกาย
สะบักสะบอมขนาดนี้ก็ยังปกป้องลูกอะ

ทั้งที่ลูกเนี่ยตีตัวเองจนหน้าแหกขนาดนี้
คือกู้ภัยเขาเห็นสภาพแบบนี้คือเขาเหมือนกับว่า

บอกว่าอย่าเลยยายขอนะคะ
บรรเทาสาธารณภัยและอุบัติภัย

หลังจากที่กู้ภัยเนี่ยผ่านไปเจอคุณป้าคนนี้
นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ริมถนนที่บ้านห้วยกลุ่มตำบลบางพระอำเภอศรีราชา
ตามเนื้อตามตัวอย่างที่เห็นในภาพเลยคือ

เพราะตาเนี่ยบวมปูดเลย
แล้วก็มีบาดแผลหัวแตกเลือดไหลอาบหน้า
กู้ภัยเขาเข้าไปประถมพยาบาลเบื้องต้นให้
ก็เห็นเลยว่าเป็นบาดแผลจากการถูกตี
แต่พอสอบถามคุณป้าก็อ้ำอึ้งไม่ยอมพูดนะคะตอนแรก

ไล่ถามไปถามมาเรื่อยก็เลยยอมบอกว่าลูกชายทำร้ายมา

โอ้โหทำร้ายร่างกายขนาดนี้ยังไงก็ควรจะไปแจ้งตำรวจนะ
แต่ปรากฏว่าพอพูดอย่างนั้นเนี่ยคุณป้าร้องไห้หนักไปอีก
บอกว่าอย่าให้เจ้าหน้าที่ไปยุ่งเลย
อย่าให้ตำรวจเข้ามายุ่งเลยนะคะ
แล้วก็ยังเนี่ยคือแก้ใหม่บอกว่าจริงไม่ได้โดนทำร้าย

ล้มเองแล้วก็เลยได้บาดแผลนี้มานะคะ
พอกู้ภัยบอกว่าเดี๋ยวพาไปส่งที่บ้านไหม
ก็บอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปเดี๋ยวนั่งอีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะกลับบ้านเอง
ก็คงกลัวจะไปเจอกับลูกหรือเปล่า
อ่า เนี่ยดูสิคะปกป้องจนถึงที่สุดจริงๆ
ทีนี้กู้ภัยก็บอกค่ะคือพยายามแล้วจะหาทางช่วยยังไง

ก่อนที่จะนำเรื่องราวนี้มาแชร์เตือนใจคนเป็นลูก
ระบุบอกว่าตอนเด็กเนี่ย
แม่เลี้ยงคุณมาเขาเคยตีคุณเป็นถึงขนาดนี้ไหม
ทำไมต้องมาทำร้ายแม่ของคุณด้วยนะคะ
ก็อยากฝากให้ลูกคนที่ก่อเหตุได้อ่านหน่อยเถอะ